ในโรงพยาบาลสามโคกที่ปฐุมธานี
และแต่งกายเป็นเครื่องแบบตำรวจเข้าไปด้วยเลยนะ
แล้วบนหมวกติดกล้องเหมือนกับของตำรวจเลย

ดังนั้นก็เลยมีข้อวิพากษ์วิจารณ์
ตำรวจเข้าไปขโมยของหรือเปล่า
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นกันด้วยนะฮะ
ภาพกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา

สวมใส่เครื่องแบบตำรวจศรีกากี
วกกันน็อกตำรวจที่เขามีกล้อง

ใครมองก็นึกว่าเป็นตำรวจจริงถูกไหม

แต่ผู้ชายคนนี้เอารถจักรยานยนต์มาจอดที่โรงพยาบาลสามโคก

แล้วลงจากรถเดินเข้าไปในอาคารของโรงพยาบาล
ไปขโมยโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊ก
เก็บข้อมูลทางบัญชีของธนาคารไป
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามโคกนาง
นำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
เข้าแจ้งความไว้ที่สพสามโคกแล้วนะฮะ
ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจ
ให้คุณทายว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม ไม่ใช่ตำรวจจริงอยู่แล้วล่ะ แหมใครจะกล้าก่อเหตุนะ เออ เอาเหรอ แหมก็หลายคนเห็น
ภาพเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกโอ้ตำรวจจริงหรือเปล่าเนาะสรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ตำรวจจริง แต่

จะเป็นคนร้ายที่ไปขโมยชุดตำรวจ ชุดเครื่องแบบตำรวจที่เขาตากไว้ในแฟลตตำรวจเนี่ยและเอาไปใส่สวมรอยไปก่อเหตุ อืมพัน ค่ะ
ตำรวจเอกปัญญาวิเศษพาณิชกุลภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรสามโคก
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าจากการตรวจสอบกับตำรวจใต้บังคับบัญชา
รู้แล้วว่านายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจจริง
แต่ทีนี้กำลังหาที่มาของชุดนี้อยู่
ว่านายคนนี้ไปเอาชุดนี้มาจากไหน
ทางด้านของภูมิกับก็ไปสอบถามลูกน้องนะ

ซักใครตากไว้แล้วชุดเครื่องแบบหายบ้าง
ปรากฏว่าตอนนี้นะฮะยังไม่พบนะครับ
ยังไม่พบว่ามีชุดของตำรวจนายใดหายไป
ในเบื้องต้นภูมิกับการบอกนะ

แต่ท้ายที่สุดตอนนี้
มีตำรวจชั้นผู้น้อย
ก็คือสิบตำรวจตรีสมบัติ

พบหมู่งานป้องกันและปราบปรามของสพสามโคก
บอกว่าชุดของตนถูกขโมยไปจากราวตากผ้า
คือไปแจ้งเพราะว่าชุดเนี่ย
จริงก็มีชื่อเชื่ออะไรอยู่ด้วยนะเนอะ

ภายในแฟลตที่พักตำรวจสพสามโคกนี่แหละ
หายไปตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นชุดที่ใช้สำหรับใส่ปฏิบัติงาน
ออกตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่
โดยช่วงกลางวันของวันที่สามมีนาคม

เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่สี่มีนาคม

ก็เลยเอาไปผึ่งลมไว้ก่อนที่หน้าห้อง

ปรากฏว่าค่ำคืนนั้นชุดหายไป

เดี๋ยวจะโดนผู้บังคับบัญชาว่าหรือเปล่า

แล้วค่อยไปขโมยโน้ตบุ๊กของโรงพยาบาล
ทางด้านของภูมิในการโรงพยาบาลสามโคกก็บอกว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็รายงานไปยังสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีทราบแล้ว
แล้วก็ส่งต่อภาพไปยังโรงพยาบาลต่างในพื้นที่ปฐุมธานี
แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังชายคนดังกล่าวนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องตามจับกลุ่มเขายังหลบหนีอยู่ครับ
ค่ะเห็นแบบนี้ก็เสียตำรวจหมดเลยนะ
คนที่ไม่เข้าใจก็ทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจเขาเสียหาย
คือเขายังหลบหนีไปพร้อมกับเครื่องแบบตำรวจนะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อด้วย
ใช่นะคะพูดถึงเครื่องแบบเดี๋ยวนี้เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบตำรวจทหารพยาบาลเยอะเหมือนกันนะ

แล้วก็คือเวลาการซื้อมันก็ไม่ได้ยากไง
คือเข้าไปแค่ติดต่อขอซื้อไม่ได้ต้องแสดงบัตรข้าราชการอะไร
คือบางคนถ้าดูยศดูเครื่องหมายแปะแบบผิดที่ผิดทางเนี่ย
เขาก็รู้แต่ถ้าประชาชนทั่วไปบางทีก็ไม่

ท่านเป็นนายสิบหรือท่านเป็นนายร้อย

ก็คงต้องระมัดระวังตรวจสอบกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ